แล้วก็ล่าสุดเนี่ยสามีของหยาดทิพย์ราชปานค่ะมีการอายัดห้องพักสุดหรูมูลค่ากว่าสองร้อยล้าน
แล้วก็โดนตรวจสอบเส้นทางการเงินด้วย
ปรามการฟอกเงินหรือปปงดำเนินการอายัดทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องกับกลุ่มผู้กระทำความผิด
ซึ่งผู้ครอบครองชื่อว่ารามารัศมีรามา รามารัศมีรามาเนี่ยก็คือคุณเมฆ
ซึ่งเป็นสามีของหยาดทิพย์ราชปาลนางเอกชื่อดังซึ่งประกาศคบหากันตั้งแต่ปี สองพันห้า
แล้วก็มีทายาทด้วยกันปีหกสี่ก่อนหน้านี้มีข่าวว่าเมฆเนี่ยเป็นเจ้าของโรงแรมในจังหวัดภูเก็ตนะคะ
ก็โพสต์เปิดโปรงเครือข่ายพนันออนไลน์อันนี้อีกคดีหนึ่งนะคะ
คุณชูวิทย์โพสต์เรื่องพนันออนไลน์แล้วโยงนะคะเปิดมาบอกว่าดาราสาวกับ หนุ่มเศรษฐีเก๊
ซึ่งในเนื้อหาระบุถึงฝ่ายชายว่าอยู่คอนโดหรูสองร้อยกว่าล้าน
และขับเฟอรารี่สีแดงอันนี้ที่คุณชูวิทย์เปิดออกมาเมื่อวันก่อน
คดีเว็บพนันออนไลน์ประเด็นก็คือที่น่าสนใจก็คือว่าชื่อของฝ่ายชายเนี่ย
ไปผูกโยงกับชื่อของตัวละครเว็บพนันที่คุณชูวิทย์เปิดเผยมาก่อนหน้านี้
ว่าฝ่ายชายซึ่งเป็นแฟนของดาราสาวไปเกี่ยวข้องแล้วแยกตัวออกมาทำธุรกิจออนไลน์ดังกล่าวเองจนร่ำรวยค่ะ